เหตุที่สืบเนื่องมาจากรายการทำอาหารชื่อดังรายการหนึ่งในบ้านเรานะฮะ
เขาก็จะให้ผู้เข้าร่วมการแข่งขันเนี่ย

แต่ละตอนก็แตกต่างกันไป
วัตถุดิบก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละตอน
โอ้โหแล้วบางทีมาแบบเป็นตัวใหญ่
เป็นอาหารทะเลเป็นสัตว์ชนิดต่างเนี่ย
แต่ทีนี้ล่าสุดเนี่ยที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยฮะ
ทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเพราะว่า

แล้วนักวิชาการบอกว่าเป็นปลากระเบนหายาก ค่ะ
คือเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ก็เป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์กันขึ้นมา
รายการแข่งขันทำอาหารชื่อดังนะครับ

เพื่อเฟ้นหาคนเข้ารอบต่อไป

วิพากษ์วิจารณ์คอมเมนต์นะครับบอกว่า
ปลากระเบนนี้เนี่ยได้มาจากที่ไหน

มันเป็นสัตว์หายากในท้องทะเลไม่ใช่เหรอนะครับ ก็ปรากฏว่ามีอาจารย์ที่ท่านเชี่ยวชาญทางด้านนี้นะครับ

รองคณะบดีคณะประมงของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์

เหนื่อยมากโดยเฉพาะวันนี้

เขากำลังหันมาดูแลสัตว์ป่าสัตว์ทะเลกันนะครับแคมเปญประจำปีนี้ยังเน้นสัตว์ทะเลหายากอีกทั้งลูกเต่ามาเฟืองก็เพิ่งออกจากไข่ไปเมื่อคืน
ความรู้สึกยินดียังมีอยู่เต็มเปี่ยม

เป็นสัตว์หายากของทะเลไทย

เราเคยพยายามผลักดันให้เป็นสัตว์คุ้มครอง
แต่ยังติดขัดอยู่บางประการ

คือกระเบนนกเป็นสัตว์หายากของทะเลไทย
ใช่ค่ะบอกว่าถูกจัดอยู่ในสถานะของการอนุรักษ์
เป็นสัตว์ที่มีปริมาณลดน้อยลงทุกที

คือแต่ว่ามันเป็นแค่สัตว์หายากกลุ่มอนุรักษ์ไง

อาจารย์ทรก็เลยบอกว่าเพราะฉะนั้นถ้าตามกฎหมายก็คือไม่ผิด
แต่เพียงคำว่าผิดหรือไม่ผิดตามกฎหมายเนี่ยมันอาจไม่เพียงพอนะครับ
โดยเฉพาะเมืองไทยเมืองที่ผู้คนกำลังรักทะเลมากมาย
จึงอยากขอร้องว่าช่วยกันบ้างเถิดครับ
ช่วยกันรักทะเลบ้างได้โปรดเถอะนี่นะฮะ
มันอาจจะไม่ได้ผิดกฎหมายแต่ถามถึงความเหมาะสม
เหมาะไหมที่นำมาทำเป็นเมนูอาหารอะไรแบบนี้
โดยได้ชี้แจงบอกว่าการนำเสนอวัตถุดิบปลากระเบนในรายการ
อย่างที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเนี่ยเป็นรายการเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
ปลากระเบนดังกล่าวนั้นคือปลายี่สนนะฮะ
อีกชื่อหนึ่งก็คือปลากระเบนเนื้อดำหรือปลากระเบนค้างข่าว
เขาบอกว่าไม่ใช่กระเบนนกค่ะนะครับโดยบอกว่านี่เป็นวัตถุดิบพื้นบ้าน
นิยมนำมาใช้ประกอบอาหารหลากหลายเมนูอย่างเช่นปลายี่สนฟู
ปลากระเบนดำแดดเดียวต้มยำเนื้อปลากระเบนดำ
โดยเฉพาะปลากระเบนหวานที่มีขายแพร่หลายตามท้องตลาด
ตามออนไลน์นี่ก็มี อืม แล้วก็ยังเป็นส่วนประกอบอาหารไทยอีกหลายอย่าง
อย่างเช่นข้าวแช่เป็นเครื่องข้าวแช่ที่เรียกว่าปลายี่สนผัดหวาน
ปัจจุบันก็เป็นเมนูติดท็อปอันดับ โอท็อปห้าดาวของจังหวัดเพชรบุรีด้วย
ทางรายการเขาชี้แจงว่าอย่างนี้นะฮะแล้วเขาก็บอกว่าในความเป็นจริงแล้ว
ยี่สนหรือปลากระเบนเนื้อดำนั้นได้ถูกนำเสนอในรายการอาหารทางโทรทัศน์
หลากหลายช่องมาโดยตลอด รายการมาสเตอร์เชฟประเทศไทยไม่ใช่รายการแรกที่
นำเสนอวัตถุดิบชนิดนี้ทางรายการมีจุดยืนในการนำเสนอวัฒนธรรมการรับประทานอาหาร
และให้ความรู้ด้านต่างในการประกอบอาหารวัตถุดิบที่ใช้ในการถ่ายทำแต่ละครั้ง
คือวัตถุดิบทั่วไปที่ใช้ในการประกอบอาหารจริงและหาซื้อได้ตามท้องตลาด
ยืนยันว่ารายการไม่มีนโยบายนำสัตว์ต้องห้ามมาเป็นวัตถุดิบในการประกอบอาหาร
ดังนั้นหากมีวัตถุดิบพิเศษ ทางรายการจะยึดพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าเป็นบรรทัดฐานในการตรวจสอบทุกครั้งอยู่แล้ว
แต่ก็ขอขอบคุณทุกความคิดเห็นและจะนำข้อคิดต่างไปพัฒนารายการต่อไป
สรุปเขายืนยันว่าไม่ใช่กระเบนนกสัตว์หายากของทะเลไทยเป็นกระเบนที่หาโดยทั่วไปทำอาหารกันอยู่แล้วนะฮะ
ก็ที่เหลือก็เดี๋ยวค่อยว่ากันก็แล้วกันเอาเป็นว่าเขาชี้แจงกันอย่างนี้ในวันนี้